แย่งจากฝูงก็สนุกไม่แพ้กับฟุตบอลใหญ่ครับระดูการนี้
พีที บี เอฟ ชลบุรีนั้นสามารถเก็บสามคะแนนแล้วก็กลับมาทวงจ่าฝูงคืนได้สำเร็จครับ
ชมบุรีเปิดบ้านนะครับในชุดสีขาว
ก่อนลงก็รั้งอันดับสามนะครับ
เจอกับห้องเย็นท่าข้ามอันดับสิบ
เพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับชมบุรี
แก้เพสซิ่งจังหวะนี้ครับแล้วเล่นบอลยาวทะแยงออกมาทางขวาเป็นจิรวัฒน์สอนวิเชียร
ยิงง่ายเลยครับไม่มีคนตามมาประกบนะครับ
คือฟุตซอลเนี่ยให้เวลาเยอะไม่ได้ครับ วิสองวินี่โดนแน่นอนครับครับ
จากนั้นตีสองศูนย์ครับนาทีแรกของการแข่งขันในช่วงครึ่งแรก
แล้วก็ลูกนี้นาทีสุดท้ายก่อนจะหมดครึ่งแรก หนี สองศูนย์ จากสมมุติเถื่อนกลาง อ๋อครับ
ครึ่งหลังครับนาที ยี่สิบห้า เจ้าถิ่นทำชิ่งไหลไปแล้วก็สุดท้ายสุวุฒิยิง สามศูนย์ ครับ
แล้วสกอร์ก็ไหลเลยนะครับได้เพิ่มอีกสี่ประตูภายในห้านาทีจากซาป้า
นาที ยี่สิบหก พีรพัฒน์แก้ววิไลนาที ยี่สิบแปด อภิวัฒน์แจ่มเจริญนะครับ
ซัดลูกนี้ยัดไส้เข้าไปนาที ยี่สิบเก้า และ ณัฐวุฒิศรีรังไพโรจน์นะครับตัวสำรอง
นาทีสามสิบนำห่างเจ็ดต่อศูนย์ครับ

ใช่ครับพอความผิดพลาดครั้งเดียวถ้า วันนั้นเนี่ยโอ้โห
ทีมที่ยิงมีโชคเข้าทุกลูกนี้มันก็ไหลไปเรื่อยครับ
ก่อนที่ทางห้องเย็นท่าข้ามจะได้สามประตูรวดนะครับจาก
เทิดศักดิ์เจริญพงศ์ดีสามสิบเอ็ดอภิเชษบุญมานิตแล้วก็
คาทาวุฒิผู้พันธ์นะครับยิงคนละหนึ่งลูกนาทีสามสิบห้านะครับ

ไล่มาสามต่อเจ็ดแต่ว่าไล่ไม่ทันเลยครับ ครับ
เป็นทางชมบุรีนั้นเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ เจ็ดประตูต่อ
มี สามสิบเอ็ด คะแนนแซงแบงคอก บี ที เอส นะครับและการท่าเรือขึ้นมารั้งจ่าฝูงอีกครั้ง
ส่วนห้องเย็นท่าข้ามนะครับมีสิบสามแต้มอยู่อันดับสิบตามเดิม
ไปดูอีกคู่ครับกรมทางหลวงเปิด บ้านเจอ กับ สุราษฎร์ธานีนะครับ ชม การ ถ่ายทอดสด
ที่ชนะมา ห้า เกมติดต่อกันสุราชนี่ฟอร์มกำลังมาเลยนะครับ
ในช่วงปลายของการแข่งขันเล็กแรก

เกียรติยศแชล่มเขตนะครับกัปตันทีมกรมทางหลวงไปทำฟาว
จังหวะที่สุราชจะสวนกลับโอ้โหโดน

ในฟุตซอลนี้ถ้าเกิดโดนใบเหลืองเนี่ยก็จะต้องเล่นเพียงแค่สี่คน
นาทีก่อนที่จะส่งผู้เล่นกลับมาให้เท่ากันได้
ไม่เหมือนฟุตบอลฟุตบอลในไล่แล้วออกแล้วออกเลย ครับ ตลอดเลย
และช่วงเวลาที่ตัวน้อยกว่าก็เป็นทาง
สุราธานีขึ้นนำนะครับจากนัทวัฒน์ลักษณะโตนะครับ

แต่การยิงจังหวะนี้ครับมุมแค่แล้วบอลเนี่ยมันไปเข้าทางครับ
นาทีทุศิริตีเสมอให้กับกรมทางหลวงหนึ่งต่อหนึ่งครับ

ก่อนที่อีกสองนาทีสุราชนั้นขยับหนีอีกครั้งกูกู้
จ่ายไปเสาสองครับให้กับพรเทพสวนมิตรในการเล่นคิกอิน

แล้วก็ได้ประตูตอกย้ำชนะนะครับ
ก็ทำให้นัทวัฒน์ คงนิมิตรนะครับ ยืนโหม่งโล่งเข้าไปจบเกม
สุราชชนะ สามหนึ่ง เก็บชัยชนะ หก เกมติด
ส่วนกรมทางหลวงนั้นไม่ชนะใครมาแล้วเก้านัดติดต่อกันนะครับ ครับ
แล้วก็เป็นการลุ้นหนีตกชั้นด้วยนะครับคู่นี้